คุณอาจจะยังบาบรมีไม่พอแต้มบุญไม่ถึง
เดี๋ยวจะพาคุณไปเพิ่มแต้มบุญที่นี่หน่อย
ไปสิว่าจะเพิ่มแต้มบุญได้จริงหรือเปล่า
คนดวงดีเท่านั้นถึงจะมีโชค

นี่แหละค่ะบอกเลยว่ายังไม่หมดเรื่องของความเชื่อจัดมาแบบรัวเลย
พากันไปที่บริเวณสาลาชุมชนหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านนาอำเภอศรีสำโรง

นี่เดินตามคุณป้าไปเลยนะจ๊ะคุณป้าเขาบอกว่าเดินมาลูกเดินมานะคะ
ตะเคียนให้โชคหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าแม่ตะเคียนจันหอมค่ะ
ตั้งอยู่ที่บริเวณสาลาชุมชนกลางหมู่บ้าน
ตะเคียนต้นนี้นะคุณผู้ชมมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเก้าสิบเซนติเมตร

ว่ากันว่าต้นตะเคียนเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่หลายคนเชื่อกันแบบนี้เลย
ซึ่งชาวบ้านที่นี่เล่าบอกว่าต้นตะเคียนต้นนี้นะคะ
ชาวบ้านไปพบเขาให้ที่บริเวณแม่น้ำยมค่ะ
ตะเคียนก็ลอยมาติดกับแม่น้ำนี่แหละแล้วก็เจอชาวบ้านเขานะฮะ
ก็มามุงดูกันว่าท่อนไม้อะไรใหญ่ขนาดนี้ปรากฏว่าเป็นต้นตะเคียนค่ะ
ก็เลยพากันอันเชิญตะเคียนต้นนี้นะคะขึ้นมาไว้ที่สาลาชุมชนกลางหมู่บ้าน
นี่ไงคุณป้าก็ลูบคลำคลำคลำลูบคุณพี่เสื้อชมพูก็ลูบแล้วลูบอีก
ยังยังไม่เจออะไรหรือว่าเจอแล้วไม่บอกเราหรือเปล่า
เอาคุณผู้ชมดูเอาเองนะคะเขาบอกเลยว่าพอมาถูคลำแล้วนะคะ
ก็ขอโชคลาภนะคะขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียนจันหอมนี่แหละนะคะ
เห็นบอกว่าแต่ละคนที่แวะเวียนมาที่นี่โชคดีนับครั้งไม่ถ้วนกันเลยค่ะ
และถ้าใครโชคดีต้องเอาของมาให้ด้วยนะ
อะไรบ้างนี่แขวนกันอยู่เลยค่ะเป็นชุดไทยนะคะสวยเลย
ไทยห่มสบายสีสันสวยงามยิ่งช่วงนี้เนี่ยใกล้วันเสี่ยงโชคแล้ว
ทำให้ชาวบ้านพากันมากราบไหว้ขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่ตะเคียนจันหอมกันไม่ขาดสายแบบนี้เลย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะคะที่ชาวบ้านเขายังเชื่อกันอยู่ว่า
เจ้าแม่ตะเคียนจันหอมมีอยู่จริง
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะยังมีที่ที่เราเนี่ยไม่เคยเห็นไม่เคยรู้มาก่อน
เจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยก็มีอยู่หลายที่หลายแห่งเหมือนกัน
แต่ละที่เนี่ยก็มีความแตกต่างกันไปทั้งขนาดทั้งรูปร่างทั้งวิธีการปฏิบัติ
บางที่นะเจ้าแม่ตะเคียนไม่ชอบผู้ชายนะผู้ชายแตะไม่ได้นะห้ามมาลูบ